สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ มากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับผมชนะและคุณชิสานะครับ วันนี้นะไม่อยากให้พลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะว่ามีฟุตบอลให้ได้ดูกัน
เรียกว่าเป็นมีนาวาระแห่งชาติไทยนี่เราใส่เสื้อยืดมาเตรียมเชียร์ทีมชาติไทยเชียร์ให้มันกึกกล้องไปเลย
นี่เห็นไหมมันแน่นมันตึงไปหมดเลยเสื้อผมเนี่ยเห็นไหม อ่า เพราะว่าอะไรคะคุณ
เสื้อมันตัวเล็ก แต่เรื่องของเรื่องอยากให้เห็นไงวาระแห่งชาติจริงมาเชียร์กันนะครับ
วันนี้ผมบอกไว้ก่อนอาจจะดึกหน่อยแต่สนุกแน่นอน ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็ติดตามกันแบบยาวเลยเกมน่ะจะเริ่มคิกออฟในช่วงเวลาห้าทุ่ม
เป็นการแข่งขันนะครับคุณผู้ชมครับทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติกาตาร์ยิงสดจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ
ใช่แล้วค่ะและวันพรุ่งนี้นะคะช้างศึกชุดใหญ่ไทยพบเนปานจากทีมเอเชียใต้ค่ะ
ณชนบุรีสเตดียมนะคะไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดตั้งแต่หกโมงครึ่ง
ส่วนที่เห็นเนี่ยคือทีมชาติไทยชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้ตอนหนึ่งทุ่มเดี๋ยวจะสับสนเพราะมันมีหลายเกมครับคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าดูกันตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้ไปยาวเลยแล้วกันนะคะ และสามารถติดตามได้นะครับผ่านทางช่องทางออนไลน์ด้วยนะ
บางคนเปิดแต่ตีห้าเพื่อรอดูตอนห้าทุ่ม
โหก็ได้นะก็ได้
อยู่กันไปยาวไม่ต้องเปลี่ยนช่องให้มันเมื่อยเลยคุณผู้ชม
โดยเฉพาะตอนบ่ายแบบนี้คุณผู้ชม
ข่าวเนี่ยหลากหลายมากมายให้ติดตามกัน ซึ่งมีเรื่องอะไรบ้างนั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เรื่องวุ่นของวัยรุ่นเลือดร้อน
โอ้โหกลุ่มวัยรุ่นมาเปิดศึกตีกันกลางถนน
เสียงระเบิดเสียงปืนดังสนั่น
คลั่งไล่ทำลายข้าวของแถมเผาบ้านพี่สาว
สุดท้ายจะจบยังไงต้องติดตาม
จะบอกแบบนี้นะช่วงนี้ฝนมันตกฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจขับรถต้องระวังนะครับไม่ฉะนั้นอาจจะเสียหลักแบบนี้เรื่องราวนะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กับได้
คนไหนดิ
ท็อปล่ะ ใคร แถวไหน ปืนเหรอวะ
เหี้ยรถกูอยู่ข้างในบ้านอย่างนั้นด้วย
โ
ถ่ายอยู่
เออ เออโทรแจ้งตำรวจให้มาไล่

มากันเยอะแล้วเสียงปุ้งปั้งปุ้งปั้ง

ใช่ครับไม่ใช่เสียงประทัดแน่แล้วฮะ
คุณทำไมมียิงกันด้วยล่ะคะเนี่ย
ที่สำคัญศึกนี้เขาบอกว่าไม่จำกัดเพศ

อ้าวผู้ชายก็มาผู้หญิงก็มี
ผู้หญิงถืออาวุธมาจะทำร้ายก็มี

แล้วอย่างนี้เราต้องขอขอบคุณภาพจากเพจดังรองด้วยนะ

เขาบอกว่าเป็นงานส่งท้าย

ในคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา

มารวมตัวกันจากหลายตำบล

ยกพวกตีกันกลางถนนสายยี่สิบสี่โชคชัยเดชอุดม

มีปลาระเบิดยิงปืนไล่ฟันกัน

โอ้โหเอาไปดูคลิปวีดีโออีกมุมนึงนะคะคุณผู้ชม
จะเห็นเปลวไฟเนี่ยลุกขึ้นอยู่ริมถนน
มันเป็นกลุ่มเปลวไฟที่เกิดจากการปาระเบิดของวัยรุ่นนั่นแหละค่ะ

สงครามอะไรกันยังไงอย่างนั้นเลย
สุดท้ายหน่วยกู้ภัยก็เข้ามาระงับเหตุแล้วก็มีการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บด้วยคุณชนะ

วัยรุ่นเขาถูกฟันแล้วก็ถูกตีด้วยของแข็งบาดเจ็บกันหลายรายเลยค่ะ
ก็ได้รับความเจ็บปวดกันไป
เขาบอกว่านักรบย่อมมีบาดแผล
แต่ไอ้แผลแบบนี้ถามหน่อยมันได้ประโยชน์อะไร

เขาบอกว่าหลังตีกันเสร็จนะครับกลุ่มวัยรุ่นบ้านข้อควายตำบลนางรองเนี่ยก็โพสต์ภาพนะ
นี่ดูสิสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามในแมชนี้
คุณคะผิดงานไม่ใช่ฟุตบอลค่ะ
แต่เรื่องของเรื่องถ่ายรูปกันเก็บเอาไว้แล้วก็มีแคปชั่นว่า
ซีซั่นหน้าเจอกันนะข้อควาย
เฮ้ย เจอกันหน้าข้อควายคือนัดหมายกันเรียบร้อยแล้ว
คือจะมาตีกันอีกเหรอ โอ้โห

ที่นี่นางรองเรื่องวุ่นของวัยรุ่นบางคน

เขาเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จูงลูกเด็กเล็กแดง
จูงครอบครัวกันไปหาความสนุกกัน
แต่คุณเล่นมารบราค่าฟันกัน
แล้วใครเขาจะไปเที่ยวงานนี้พ่อค้าแม่ขายที่เขามาเช่าล็อกต่างเพื่อขายของเขาจะขายออกได้ไง

จริงเจ้าหน้าที่เขาส่งกองกำลังมาก็เยอะเพื่อมาคอยดูแลแล้วก็รักษาความปลอดภัย
แต่วัยรุ่นพวกนี้มาเยอะจริงจริงใช่
ไปถามหนึ่งในผู้ดูแลนะครับก็คือทางนายสุภกิจวิเศษกูล
ตำนันกระบวนบ้านสิงห์อำเภอนางรองบอกว่าแต่ละปีนะงานกาชาติของนางรองเนี่ยจะมีกลุ่มวัยรุ่น
มาดักทำร้ายกันเป็นประจำส่วนใหญ่มาจากอะไร คึกขนอง อ้าว
เป็นวัยรุ่นอายุแค่สิบห้าถึงสิบแปดปี เออมปลายอะไรแบบนั้น
แล้วที่ผมบอกไม่จำกัดเพศทั้งชายทั้งหญิง

ก็คือมันมันจับกลุ่มแล้วมันยังไงมันก็ไม่ยอมกัน
ถามว่าเส้นนี้เนี่ยคือ หลายปีหลายครั้ง
ถ้าไม่มีงานก็ไม่ออกมาตีกัน ใช่ถ้าไม่มีงานก็ไม่ตีกัน
โอ้โหเนี่ยฮะเขาบอกว่าเกิดเหตุแบบนี้แทบทุกปี
แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมหลังเกิดเหตุนี้ล่าสุดเนี่ย
ทางตำรวจสภนางรองบอกว่ายังไม่มีใครมาแจ้งความแต่อย่างใด
โอ้โหแล้วยังไงอะจะปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้ทุกปีเหรอ
ก็นั่นสิคะมันต้องมีเจ้าทุกข์นะ วอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ผมว่าจัดการเลยไม่ต้องรอให้ใครเขามาแจ้งหรอกครับ ค่ะ
นะประชาชนคนทั่วไปเขาจะได้กล้าที่จะไปเที่ยวงานนี้ แล้วหลักฐานก็มีเนี่ย
คลิปที่เราดูกันก็น่าจะพอเป็นหลักฐานได้
อย่างน้อยก็ห้ามปรามหน่อยเยาวชนมาก่อเหตุแบบนี้อนาคตเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีนะ
ก็เตือนกันเอาไว้อย่างนี้ละกันนะ
ดูอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคล้ายกับเหมือนเป็นตลาดนัดนะคุณชนะ
ก็มีการเปิดเครื่องเสียงเสียงดังใช่ไหม
คุณลุงคนหนึ่งบอกโอ๊ยหนวกหูไม่ไหวจริงเลยไปเจรจาให้สงบหน่อย
ให้เสียงมันเบาลงหน่อยแต่ปรากฏว่ากลายเป็นทะเลาะกันแบบนี้ค่ะ
จะทำไม จะทำไม
พี่ต้องไปคุยกับทางทีมจัดผมรับรับหน้าที่ผมรับ นี่ไงพี่แล้วผม หยุด ที่ไหนที่ไหนอะใครอะ มึงหยุดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเคลียร์ก่อนดิพี่ เราเคลียร์ก่อนอย่า
เดินไปไหน เออมาเอออาจจะเคลียร์กู ตัวกี่หมื่น
ใจเย็นค่อยคุยกันใจเย็นค่อยคุยกัน

ไม่เป็นไรเป็นไรครับ เขาเบาแล้ว เอาไว้เรื่องใหญ่ เขย่า

แล้วถ้าพังล่ะพี่รับผิดชอบมาแสนนึงเนี่ย เอา

เคครับพี่ไปเขย่าเลย

แล้วเมื่อกี้หมาตัวไหนเขย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

ถูกต้องคือเจรจากันไม่รู้เรื่องไงคะคุณ
จากพูดดีก็ขึ้นเสียง
แล้วจากขึ้นเสียงก็เริ่มตะโกนโหกเวกโวยวายมือไม้เริ่มมาแล้ว
เขย่าเครื่องเสียงเขาไงอ๋อคุณลุงคนนี้ไปเขย่าเครื่องเสียง
ก็คือหาว่าเปิดเสียงดังแล้วมันรำคาญมันหนวกหูเนี่ย
ก็เหมือนกับจะไปทำลายข้าวของเขา
ส่วนฝั่งที่เขาเป็นเจ้าของเครื่องเสียง เขาก็โต้แย้งแล้วก็เถียง
จะมาทำอย่างนี้ของเครื่องเสียงเขาได้ยังไงมันจะเสียหาย
ตอนที่เขาเจรจากันนะคุณชิสานะคนที่เป็นเจ้าของเครื่องเสียง

แล้วตัวเขาน่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
แต่ทางฝ่ายของคุณลุงที่ใส่หมวกกันน็อกมา

เสียงดัง มันหนวกหูโวยวายแต่คำพูดอะ
คือเรื่องของเรื่องเวลาพูดออกไปมันไม่ใช่ว่าเจรจาไง
สุดท้ายกลายเป็นว่าโอ้โหชุนละมุนแบบนี้
ผมเป็นห่วงแล้วผมบอกตรงนะ
เห็นแล้วผมก็สงสารคนที่โดนทำร้าย

แต่เรื่องของเรื่องการไปคุยไปเจรจากับเขา
ด้วยน้ำเสียงด้วยท่าทางแบบนั้น
มันก็มันก็เป็นชนวนเหตุทำให้เกิดเรื่องได้
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆคุยกัน หรือถ้าหากว่าคิดว่าเจรจาแล้วไม่รอดเนี่ยเราไปไหมเราหนีไหม ถ้าเป็นคุณคุณทำไงอะ เออ ใช่จริงอืม โอ้แจ้งตำรวจบอกคน ที่แบบว่าเออให้เขามีอำนาจมาพูดคุยดีกว่าว่าเอ๊ะเสียงมันดังไปยังไงดังเกิน
เจรจา เนาะแต่ถ้ามีใบอนุญาตแล้วอะไรยังไงเดี๋ยวก็ว่ากันไปอีกทีนึง อะคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับไปดูภาพเหตุการณ์ที่ทางตำรวจสภ.ค่ะ ค่ะ โพธารามเนี่ยเจรจากับพ่อหนุ่มคนหนึ่งอาการคุ้มคลั่งเพราะว่าอะไรเขาน่ะจุด
เผาบ้านตัวเองแล้วไม่พอจะไปเผาบ้านพี่สาวเอาช่วงเวลาที่จับกลุ่มทำยังไงไปดูฮะ
เก๋ ไป เอามีดวางเก๋ ใจเย็นๆ

ใจไหม แล้วจะทำทำไมอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใจเย็นๆ ใจเย็น นี่นี่โอ้โหเครื่องข้าวของฝังตำรวจซะ
ที่ไหนล่ะ ตำรวจสภโพธารามจังหวัดราชบุรี ไม่ฟังหรอกค่ะงานเนี้ย

ชุ่มฉ่ำจังเลยสงการแล้ว ว้ายยังไม่ใช่สงกรานต์ โอ้แต่ต้องฉีดแบบนี้เพื่อระงับเหตุนะครับ
เพราะพูดคุยเจรจาไม่รู้เรื่องแล้วล่ะครับนี่ฮะนายสรพัฒน์ดีสุขอายุสามสิบเจ็ดปี
นี่คุ้มคลั่งนักเหรอฉีดน้ำมาก่อนระดับระดมระดมระดมระดม
ดมฉีดน้ำเพื่อให้หายหัวร้อน นี่นี่นี่โอ้ยฉีดจนโอ้ย ค่ะ
ง่ามต้องมาไม้งามต้องมาบันไดต้องมี บันไดก็มีด้วยโอ้โห ทุกยุทธวิธี
ตะกุกตะกักหน้าดูเลยทีเดียวเชียวครับ
เรื่องของเรื่องนายสรพัฒน์เนี่ยกำลังนะ
ตำบลสร้อยฟ้าอำเภอโพธาราม

เจรจาก่อนแล้วพูดดีก่อนแล้ว
ไม่ยอมจริงไม่ยอมให้จับแล้วก็

นายสรพัฒน์บอกว่าไม่กลัวใครแล้วห้ามใครเข้ามาท้ายเจ้าหน้าที่บอกแน่จริงยิงเลย ยิงมาเซ่ โอ้ โหท้ากันแบบนี้นะคะทางตำรวจก็เลยได้ติดต่อ
นางสิริพรดีสุขอายุห้าสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นพี่สาวของนายสรพัฒน์นี่แหละค่ะ
มามาไกลเกลี่ยหน่อยสิมาคุยหน่อย
แต่พี่สาวมาคุยไม่เป็นผลคุณชนะ เนี่ยพยายามคุยแล้วคุยอีกนะ นี่นี่พี่สาวมา
พี่สาวร้องไห้เลยนะบอกว่าวางเถอะวางเถอะเขาไม่ทำอะไรหรอก
สุดท้ายนายสรพัฒน์เนี่ยไปจุดไฟเผาตะกร้าพลาสติกแล้วก็รองเท้าแตะนะ
นี่นี่ นี่นี่ ซึ่ง เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมมันเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีมันกองอยู่หน้าบ้านอะแล้ว ไฟลุกพรึบแบบนี้ค่ะ เออเริ่มละเริ่ม ลงมือ ไม่ต้องไม่ ต้องไป ก่อไม่ต้อง ก่อกอง ไฟไม่ได้มาเข้าค่ายลูกเสือคุณ ชนะก็เออเนี่ยดูมันเริ่มไหม้มาแบบนี้แล้วเจ้าของบ้านตัวจริงซึ่งเป็นพี่สาวเขาอยู่แถวนั้นเขาตกใโอ้ สรพัฒน์เผาแล้ว โอ้พอพอเผาแล้วร้องเพลงด้วยไหม เมื่อเรามีไฟ ไฟ ไฟ โอ้ จไง เจ้าหน้าที่เห็นแบบนี้ไม่ได้ละเดี๋ยวมันจะลามไงคุณชนะ โอ้ย เอาสุดท้ายนะครับ
คือเขาก็เรียกเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาด้วย

เราเลยได้เห็นภาพตอนที่เขาฉีดน้ำ
เพื่อที่จะสงบให้นายสรพัฒน์

เออเอาคุณผู้ชมไปดูก่อนหน้านี้

นี่อันนี้เป็นสายยางธรรมดาก่อนนะ
เดี๋ยวนะคุณ อานุภาพมันต่างกันมาก ธรรมดาก่อน โอ้โหเอาเอาเอา

แต่ผมอยากให้ดูก่อนที่จะจับได้
นายสรพัฒน์คุ้มคลั่งทำลายข้าวของในบ้านตัวเอง

คือบ้านตัวเองอยู่ห่างจากบ้านพี่สาว

อยู่ตรงข้ามกับอบตสร้อยฟ้านี่นะคะ ครับ
แล้วเนี่ยจะให้ดูนะในช่วงที่แบบว่าเขาเผาเนี่ยคือเขาเผาบ้านตัวเองจนไหม้เลย
เพราะบ้านตัวเองเป็นบ้านไม้ด้วยไงเป็นบ้านไม้ครึ่งปูน
บอกเลยว่าไหม้แบบนี้นี่คือบ้านของตัวเขาเองนะ เขาเผาแบบไม่เหลือซาก
คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามดับเพลิงชั่วโมงหนึ่งคุณชนะถึงจะสงบนะคะ
โอ้โหบอกเลยนะครับว่าตอนแรกเขาเอกใจแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าเอ๊ะเวลาไฟไหม้บ้าน
เจ้าของบ้านต้องอยู่สิเจ้าของบ้านหายไปไหน ใช่ไหมก็ต้องแบบว่าระแวงแบบกลัวว่าบ้านบ้านไหม้บ้านไหม้ ไปไหนล่ะ
กลายเป็นว่าตัวเจ้าของบ้านจะไปเผาอีกบ้านหนึ่งก็คือบ้านของพี่สาว
แล้วคือที่ไหม้บ้านหลังนี้บ้านตัวเองตำรวจคาดว่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าสี่แสนบาทนะ
เรื่องต้นทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบก่อนแล้วเดี๋ยวจะสรุปถึงสาเหตุที่แท้จริง
แม้ว่าจะคาดว่าเจ้าของบ้านวางเพลิงเองก็ตามเนี่ยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปดูกันหน่อยนายสรพัฒน์ทำไมถึงทำแบบนี้
เรื่องของเรื่องนะครับดูแล้วเนี่ยน่าจะคลั่งจากเรื่องของการเสพยา
เพราะว่าประวัติของนายสรพัฒน์เคยถูกดำเนินคดีในข้อหายาเสพติด
ไฟเผาบ้านตัวเองมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งนั้นเคราะห์ดี
ชาวบ้านระแวกนั้นช่วยกันดับไฟไว้ได้ทัน อะอย่างงี้ตำรวจก็คงจะต้อง
นำตัวผู้ก่อเหตุไปตรวจสารเสพติดในร่างกายล่ะค่ะนะแล้วก็จะเชิญตัวผู้เสียหายมาสอบปากคำ
ก็คือพี่สาวและอาจจะเป็นคนอื่นด้วยแล้วก็ตรวจสอบดูซิว่าทรัพย์สินเสียหายมีอะไรอีกบ้าง
จากนั้นก็คงจะต้องแจ้งข้อกล่าวหานะคะที่หลังจากมีการตรวจสอบและสอบสวนแล้ว
ส่วนคดีทำลายทรัพย์สินและวางเพลิงต้องรอญาติผู้ก่อเหตุแจ้งความก่อนคุณชนะ ครับ
และเรื่องอื่นเนี่ยก็คือต้องรอหลักฐานรอการสอบสวนให้มีรายละเอียดมากขึ้นกว่านี้
แต่เห็นแบบนี้แล้วโอ้โหมันเสียหายเยอะเลยอะ จริงเพราะว่าเรื่องของยาเสพติดแท้
น่าจะเป็นเรื่องนั้นมาเรื่องของการฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้าง
ช่วงนี้ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจอยากจะตกก็ตกลงมาหนักเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นเราต้องขับขี่ให้ระมัดระวังด้วยไม่อย่างนั้นอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นอย่างนี้ล่ะค่ะ โอ้โหนี่ไง ปัด

ขับจี้ขับรีบแบบนั้นอะตัดสินใจเบี่ยงออกนึกว่าจะไปทางตรงแต่สุดท้ายปัดตัดหน้าเขากลับมาคืน แล้ว สุดท้ายยังไงเสียหลักรถปัดท้ายเลยเกือบจะไปชนคันอื่นเขาอะคุณชนะ นี่นี่นี่นี่คือผมไม่ไม่แน่ใจเรื่องของที่เขาทำแบบนี้เพื่ออะไรนะคือถ้าแซงแล้วเนี่ยแซงพ้นก็ตรงไปดิ แต่เนี่ยเล่น ตัดหน้าเข้ามาแบบเนี้ยแล้วมันโอ้โหมันคุ้มไหมล่ะ มันคุ้มไหม ก็ควรจะแซงไปเลย สุดท้าย เออ
โอ้โหหน้าที่ชีวิตนะคุณชิสา

ช่วงของการเข้าโค้งนี่ความเร็วก็ระดับหนึ่งอะเนาะ

ผมว่าปัญหามันจะน้อยลง
โอกาสเกิดอุบัติเหตุมันจะเป็นไปได้น้อย
แต่เล่นว่าถ้าเกิดว่าเข้าโค้งแล้วเนี่ย
เหยียบคันเร่งส่งอย่างเดียวเนี่ย

แล้วคุณมาไวเข้าโค้งอีกโอ้โห

เสียหลักไงไปชนเพื่อนร่วมทางแบบนี้นะฮะ

พื้นที่ยังไงขับรถระมัดระวังกันด้วยนะคะ

หลายคนอาจจะได้ฟังได้ยินมาแล้วแหละ

คือขนส่งเขาบอกว่า
มีคนมาส่งของส่งปรายศนีย์นะ
มาส่งแบบลักษณะเป็นกล่องเป็นถุง
แต่เอ๊ะทำไมมันมีรูเจาะเอาไว้

มันคือเจ้าตัวนี้ค่ะ
โอ้
ปาดไอ้ว่ามันขี้ๆอยู่นะ อุ้ยพี่

พี่สายคล้องคอพี่อยู่ไหน

เสียงกรี๊ดกราดนึกว่าดารามา

แต่ว่าไม่ใช่ดาราดังที่ไหนหรอกนะคะ
แต่มันคืองูจงอางที่ถูกส่งมายังพัสดุแบบนี้
โอ้โหตกใจสิคุณ

ก็เจอว่าเป็นงูจงอางตัวใหญ่ยาวกว่าสี่เมตรเลยคุณ
สุดท้ายพอเปิดถุงออกมามันเป็นไง

สวัสดี สวัสดีฉันอยู่นี่นะ
เฮ้ยแล้วยังไงอะคนแถวนั้นก็ตกอกตกใจสิคะ
ว่าทำไมทำไมถึงส่งงูมาได้แบบนี้
นั่นแหละครับพนักงานขนส่งพัสดุแถวนั้นแหละ
ภายในตลาดค้าส่งประตูน้ำขอนแก่นเขตเทศบาลนครขอนแก่น
เขาให้ข้อมูลว่าไอ้พัสดุกล่องนี้มันถูกเจาะรูไว้รอบกล่องเลย

นึกว่าเป็นกล่องผีสิงไม่ใช่นะมันคืองูครับ
เพราะมันมีเสียงขู่ฟ่ออยู่ในกล่องนั้นด้วย

ก็เลยมั่นใจเลยงูแน่
แต่อย่างนี้ พนักงานที่เขาส่งพัสดุ
ใครจะกล้าเปิดดูในเมื่อรู้ว่าเป็นงูก็แจ้งกู้ภัยก่อน
แล้วทีนี้เจ้าของพัสดุเขาก็มาพอเขาได้รับการแจ้งว่า
พี่พี่มารับของของพี่หน่อยไม่มีใครกล้าเอาไปส่งแล้วครับพี่ครับ
ของของพี่มาถึงแล้วนะคะพอเจ้าหน้าที่เขาแจ้งเจ้าของพัสดุมาแบบนั้นเนี่ยนะคะ
คนเขาก็รอไงรอดูว่าจะเป็นใครมาจากไหนปรากฏว่า มีเจ้าตัวมารับจริงๆอะค่ะ
มีเจ้าตัวมารับกล่องพัสดุนี้จริงแต่เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ
คืองูตัวนี้เนี่ยเขาจะจัดส่งไปที่หมู่บ้านงูจงอางในอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น

เอาเจ้าหน้าที่กูภัยบอกว่าช่วงหลังที่เนี่ยบริษัทขนส่งเนี่ยเขาขอความช่วยเหลือมาบ่อยแล้วก็ถี่ด้วย
เพราะว่ามีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าลักลอบส่งงูมาบ่อยๆวอนแล้วกันอย่าทำแบบนี้

แล้วที่สำคัญเห็นบอกว่าตอนนี้มีอัปเดตเรื่องนี้ด้วยนะคุณชิสานะ

เรื่องของเขาปล่อยไว้ไม่ได้หรอกเพราะว่าต้องหาคนที่เขากระทำความผิดแบบนี้
แล้วก็บอกกล่าวให้ชัดเจนคือทางด้านนายกฤษณะจันทชุมผู้อำนวยการสวนอนุรักษ์สัตว์ป่า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์กล่าวว่า
นี่ ตอนนี้ในช่วงบ่ายของวันนี้แหละตัวเขาเองนะ
พร้อมกับนิติกรจะเดินทางเข้าไปแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ส่งงูมา
รวมไปถึงคนที่รับงูด้วย
รู้เห็นเป็นใจในการส่งงูผ่านทางปรายศนีย์แบบนี้

จะแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องดังกล่าวสองส่วนคือผู้ส่งแล้วก็ผู้รับ
อย่างที่ผมบอกไปแล้วส่งมาจากไหนเขาบอกว่าส่งมาจากที่จังหวัดพิศนุโลก

เพราะว่าอะไรต้องทำอย่างนี้เพราะมันเริ่มมีบ่อย
เพื่อจะได้แบบว่าให้ได้รู้กันว่าการส่งมาแบบนี้มันผิดกฎหมาย

ตกลงว่าคุณจะส่งสัตว์ส่งมีชีวิตมาทางปรายศนีย์ขนส่งไม่ได้
ก็ต้องหาวิธีการอื่นต่อไปนะคุณผู้ชม
มันผิดกฎหมายด้วยแล้วมันก็เสี่ยงอันตรายต่อสัตว์และสิ่งมีชีวิตนั้นด้วยใช่
คว่ำ เนอะเอาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักไม่ให้ใจหายใจคว่ำ
พักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
จะบอกแบบนี้นะมอเตอร์ไซค์อย่าไปไว้ใจนะ
สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้บางทีคันเร่ง
บางทีไปเร่งผิดจังหวะเข้าโอ้โหวุ่นวายชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
ย

ผู้ชายคนนี้จะลองเครื่อง

มันมันจะงานใหญ่ตรงเมียอยู่นี่แหละคุณช
มีเมียอยู่แต่ยังเคราะห์ดีลูกไม่อยู่

ชายคนนี้ในช่วงเวลานั้นก็เลยรอดตายไป
แต่ยังไงรู้ไหมมาตายทีหลัง

บ้าบอคอแตกแต่เรื่องมันเป็นอุบัติเหตุจริง

นี่เห็นไหมผู้ชายคนนี้ก็บอกอุ๊ยเมียจ๋าขอโทษขอโทษ

โถทำอย่างนี้เลย

วันนี้เราจะให้คุณผู้ชมดูภาพความน่ารักของมนุษย์ที่ชอบแกล้งแมว

ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
รายการต่อไปติดตามกันด้วยกับข่าวเย็นไทยรัฐ

มา